ตุกแล้วครับ อาจารย์ปิยะเริ่มจะนวดกระตุกแล้วครับวันนี้สายเขียวเสวย
มาแล้วตัวเบ้อเร่อเลยเอาช่วยกันหน่อยไม่ไหว ไปช่วยกันหน่อยครับผม เออเออ โอ้ยตัวนี้โอ้ย เอ้ย ตัวนี้มีสิทธิ์ทำลายสถิติของอาจารย์นะอาจารย์

มาครับปากเกร็ดจากทีมงานเขียวเสวย ตอนนี้สถิติอยู่ที่
สองกิโล อุ้ยมันจ้า

โอ๊ยมันตาย